คุณผู้ชมครับตอนนี้ค่ายรถยนต์หรูเองก็มีการเสนอแนวทางการผลักดันรถยนต์ไฟฟ้าให้เกิดขึ้นในประเทศไทยได้อย่างจริงจังแล้วก็เป็นรูปธรรมนะครับ
บอกว่าภาครัฐเองต้องเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของเทคโนโลยีในการปลั๊กอินไฮบริดก่อน
พร้อมกับส่งเสริมให้รถยนต์นั้นราคาถูกลงแล้วก็ต้องมีสถานีชาร์จไฟให้ครบถ้วนแล้วก็เพียงพอด้วยครับ
เปิดเผยถึงนโยบายในการสนับสนุนรถยนต์พลังงานไฟฟ้าให้เกิดขึ้นในประเทศไทยโดยเร็วของภาครัฐ
บอกว่าจะต้องเป็นไปตามลำดับของการพัฒนาเทคโนโลยีครับ
ก่อนจะพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ
ประเทศไทยต้องใช้เวลาในการพัฒนาเทคโนโลยี
แล้วก็ความพร้อมของตลาดอีกระยะหนึ่ง
เพราะว่าจะต้องได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างต่อเนื่อง
ทั้งการส่งเสริมการให้มีสถานีชาร์จไฟ
สนับสนุนมาตรการทางภาษีให้ราคารถนั้นถูกลงมากกว่านี้นั่นเองครับ
สำหรับความพร้อมของบริษัทตอนนี้ก็ยังไม่มีแผนงานระยะใกล้
อยู่ เนื่องจากว่าการนำเข้าชิ้นส่วนแล้วก็อุปกรณ์นั้นราคาค่อนข้างแพงครับ
กว่าจะมีมาตรการที่ชัดเจนของรัฐมากกว่านี้
แล้วก็ความพร้อมความต้องการของตลาดอย่างแท้จริงมากกว่านี้

ก็มีการเปิดตัวเมื่อปีที่ผ่านมายอดขายเพียงห้าสิบคัน
ซึ่งถือว่าก็มีสัดส่วนที่น้อยมากครับ